ที่กรุงเก่าหน่อยค่ะที่อายุทยาเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ดูแลสามีที่ป่วยติดเตียง
แต่แบบอยากให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าเบิกเงินสวัสดิการของรัฐไม่ได้
เคยติดต่อไปแล้วนะเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องให้ตัวสามีมาเอง
มายังไงสภาพแบบนี้ ให้มายังไงอะ
นี่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะคะ
บ้านพักในพื้นที่ตำบลท่าวาสุกรีที่อายุทยา
คุยกับคุณป้าแดงทองจันทร์เจ้าของบ้าน
คุณป้าแดงเล่าให้ฟังว่าอยู่กับสามีนะ
สามีเนี่ยคือตาสมศักดิ์โมหะพันธ์อายุแปดสิบหกปี
อยู่กันมาสามสิบกว่าปีแล้วไม่ได้มีลูกด้วยกัน
ก่อนหน้านี้สามีพิการแขนข้างซ้ายแล้วทำงานเป็นรอปภ.
ป่วยเป็นอมพลึกกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง

ก็มีโรครุมร้าวต้องรักษาตัวเอง
ต้องคอยดูแลสามีด้วย
ญาติที่อยู่ใกล้กันก็เอาพวกข่าวสารเอาอาหารมาแบ่งให้กินให้ใช้
หลังจากนั้นเนี่ยสามีก็ล้มป่วย
มีรายได้นะจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ
เดือนเดือนหนึ่งสองเบี้ยรวมกันได้เท่าไหร่คะคุณป้า

แต่พอหลังจากที่สามีล้มป่วยแล้ว
คุณป้าก็ไม่สามารถเบิกเงินส่วนนี้ของสามีได้

เงินออมของสามีที่ฝากไว้ที่ธนาคารอีกเกือบสี่หมื่นด้วยอะ

เจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องพาเจ้าตัวมา
เจ้าของบัญชีมายืนยันตัวตน
ถึงจะสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้
โอ้โห ลำพังอยู่บ้านเนี่ย
แค่จะพลิกซ้ายพลิกขวา
ให้กินข้าวเช็ดเนื้อเช็ดตัวยังลำบากเลย
ที่จะให้ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารนะคะ
คืออยากให้เขา

เพราะยายก็ไม่มีตังค์ใช้
หรือมาอำนวยความสะดวกให้ยายหน่อยได้ไหมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่มาอยู่แล้วไงเขาก็ไม่มา
เบื้องต้นเนี่ยนะคะทางด้านรองนายกเทศมนตรี
เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยารับเรื่องนี้แล้วนะ
แล้วก็รับปากด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะประสานกับธนาคาร
ถ้าเกิดต้องไปจริงต้องประสานรถฉุกเฉินนะ
พาไปไปยืนยันตัวตนนี่แหละค่ะ
แล้วก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลครอบครัวของคุณป้าด้วยนะคะ